คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะอุกอาจมากเลยนะคะที่นครศรีธรรมราช
สาเหตุเกิดมาจากขับรถปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
ฝั่งหนึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนขับรถกระบะส่งไก่ค่ะ
มากับลูกน้องอีกสามคนทีนี้คุณผู้ชม
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือเพราะว่าคนขับรถกระบะเนี่ย
ไปใช้มีดฟันไปที่หน้าคนขี่มอเตอร์ไซค์คู่กรณี
แล้วรู้ไหมคะว่าสาหัสขนาดไหนจมูกอะพี่จมูกเกือบขาดหน้าเวอะค่ะ
ทีนี้คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาพยายามที่จะหลบหนี
ขี่ไปจอดที่หน้าบ้านตัวเองปรากฏว่าญาติของคนเจ็บออกมาพอดี
พยายามที่จะเอาไม้เนี่ยไล่คนขับรถกระบะคือไล่จับอะค่ะ
ไปทำร้ายเขาอะอาการปางตายนะคะสุดท้ายเนี่ย
จับได้หรือเปล่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ
เอาใหม่เล่าใหม่นี่นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย
คนที่วิ่งหนีคือคนขับรถกระบะส่งไก่ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ
ส่วนคนที่นี่กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มญาติของคนเจ็บ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ต้นสายปลายเหตุมันมาจากอะไรคุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อนนะคะ
ให้สบายใจว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มญาติเขาสามารถจับตัว
คนขับรถกระบะส่งไก่ได้ชื่อว่านายทงชัยยิ้มน้อยอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ไปจับได้ที่บริเวณอู่ซ่อมรถเนื้อตัวเป็นแผลถลอกแบบนี้นะคะ
หนีแต่หนีไม่รอดไปฟันเข้ามาแล้วไง
อยากให้ดูสภาพหน้าของคนเจ็บมากเลยหน้าเวอะพี่ต้น
ลึกถึงกระดูกโอ้ยเนี่ยนี่เบลอแล้วนะ
ถ้าเกิดได้เห็นแบบตอนไม่เบลอนะพี่โอ้โหจะซีดปากหนักกว่านี้อีก
สยองมากจมูกเนี่ยเกือบขาดอะ
คุณผู้ชมนะคะคนเจ็บชื่อว่าพีรวิทย์ทองดีอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
อาการสาหัสค่ะอาการสาหัสมากเลยนะคะ
คือตอนแรกนำตัวส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูรณ์
แต่ไม่ไหวค่ะไม่ไหวนะคะต้องถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชเพราะอาการโคม่าอาการหนักมากเลยนะคะ
พี่เห็นไหมคะแผลชะกันที่ใบหน้าจมูกเกือบขาด ครับ
ผลที่ลำคอเอามีดไปฟันคอเขาด้วย นี่กะเอาตายนะเนี่ย
เอาตายเลยถ้าอย่างนี้เนี่ยดูจากพฤติกรรมแบบนี้
ข้อหาพยายามฆ่าเลยนะ เออเพราะว่าจุดที่ฟันเนี่ย ชัดเจนมากแล้ว
แต่ละจุดเนี่ยคือจุดตายโดยเฉพาะคอถ้าเกิดว่าไปโดนหลอดลมนี่
ตายได้นะคะ คุณผู้ชมทีนี้ตำรวจสภ.ร่อนพิบูลค่ะ
ไปสอบถามจากคนเจ็บคนเจ็บเนี่ยพอให้การได้นะคะ
ยังพอให้การได้บอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ตัวเมืองนครศรีธรรมราชระหว่างนั้นมีรถกระบะคู่กรณี
ซึ่งขับรถกระบะบรรทุกไก่มาเต็มคันค่ะแล้วก็พยายามแซงในระยะกระชันชิด
ก็เลยทำให้คนเจ็บไม่พอใจขี่มอเตอร์ไซค์แซงขึ้นไปปาดคืน
แล้วตะโกนด่าหลังจากนั้นคนขับรถกระบะก็แซงปาดกลับมาใหม่
แล้วก็ชี้บอกให้จอดจอดจอดให้มาเคลียร์กัน แล้วพอจอดเกิดอะไรขึ้นคะ
เคลียร์กันไม่ลงตัวค่ะคนขับรถกระบะส่งไก่กับลูกน้อง
ก็เลยใช้มีดไล่ฟันไล่แทงเขาที่ใบหน้าและคอคนที่ได้รับบาดเจ็บ
คนเจ็บเนี่ยพยายามใช้ท่อนเหล็กเนี่ยต่อสู้แต่สู้ไม่ไหวค่ะ
ถูกแทงจนสุดกองกับพื้นแล้วจุดที่เขาปะทะกันเนี่ย
จุดที่คนเจ็บกองกับพื้นก็คือหน้าบ้านของคนเจ็บญาติก็เลยออกมาเห็น
พอออกมาเห็นปุ๊บพยายามไล่ไล่จับคนขับรถกระบะก็เลยกลายเป็นคลิปต้นเรื่องเมื่อสักครู่นะคะ
คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวคนขับรถกระบะได้แล้วนะคะ
พร้อมกับลูกน้องอีกสองคนมาสอบปากคำเดี๋ยวต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป
ส่วนลูกน้องอีกคนที่ยังคงหลบหนีซึ่งร่วมขบวนการด้วยเดี๋ยวต้องไปตามจับตัวมาให้ได้
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาพยายามฆ่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่
ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายองค์ประกอบข้อหาพยายามฆ่าคือตั้งใจฆ่าแต่ฆ่าไม่ตาย
นี่ จะแจ้งข้อหา นั่นสิ นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ
คะอ๋อนู่นนี่มีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ดูดิอันนี้เขาเรียกว่ามีดอะไรนะ

อืม แทงกันจนมีดหักเลย นะฮะ โอ้โห อุกอาจมาก ค่ะ